ก็ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ได้เห็นหลายพรรคการเมือง
จัดงานระดมทุนบ้างนะคะจัดงานขายของที่ระลึกกันไป
เพราะแต่ละพักเนี่ยก็ต้องใช้เงินนะคะ
ในการที่จะทำกิจกรรมต่างเพื่อสร้างชื่อเสียง

แต่ว่าพักการเมืองต่างนั้นจะหาเงินมาจากที่ไหนได้บ้าง
ไทยรัฐคู่มือเลือกตั้งมีคำตอบนะคะ ติดตามจากรายงาน

ไทยรัฐคู่มือเลือกต่างนั้นจะหาเงินมาจากที่ไหนได้บ้าง
ในช่วง
ของการเลือกตั้งต้องยอมรับว่าพรรค
การเมืองทุกพักมีค่าใช้จ่ายสูง

ดำเนินกิจกรรมเลือกตั้งและบริหาร

และความน่าเชื่อถือ จึงจำเป็นต้องได้รับ
การสนับสนุนทางการเงินไม่ว่า

กฎหมายพรรคการเมืองระบุว่าพรรค

เงินทุนประเดิม ซึ่งทุนประเดิมแต่ละพรรคจะมีไม่น้อยกว่า หนึ่ง ล้า

เงินค่าธรรมเนียมและค่าบำรุงพรรคของสมาชิก
ช่องทางที่สาม
เงินที่ได้จากการจำหน่ายสินค้าหรือบริการ

เงินจากการจัดกิจกรรมระดมทุน เช่นจัดระดมทุนขายโต๊ะจี

หรือ สาม ล้านบาท แล้วแต่ความสามารถ
และบารมีพรรค แต่การขายโต๊ะจีน
แก่นำพรรคจะต้องไม่ใช้สถานะตำแหน่ง
หน้าที่ไปเรียรัยหรือชัก
ชวนให้มีการซื้อโต๊ะจีน ห้า.
เงินจากการรับบริจาคจากบุคคลหรือนิติบุคคล
ซึ่งถ้าเป็นบุคคลกฎหมายก

ล้านบาทต่อปี ส่วนนิติบุคคล
กฎหมายระบุว่า ถ้า
เงินบริจาคเกิน ห้า ล้านบาท

ทราบ ซึ่งการบริจาคของบุคคลหรือนิติบุคคล

ลดหย่อนภาษีได้ แต่หน่วยงานขอ
ของรัฐ รัฐวิสาหกิจ หรือ
กิจการที่รัฐถือหุ้นใหญ่ บุคคล
ที่ไม่มีสัญชาติไทย นิติบุคคล

องค์กรศาสนา กลุ่มเหล่า

จากรัฐ

จะนำไปใช้เพื่อการอื่น

ของพรรคไม่ได้ และทุกๆ

บริจาคเงินหรือแสดงทรัพย์สิน
หรือประโยชน์อื่นใดรวมถึงเปิดเผยค่าใช้จ่าย

สำหรับบทลงโทษทั้งผู้ให้ซึ่งจะเป็นบุคคล
หรือนิติบุคคลและผู้รับอย่างพักการเมือง
โดยกรรมการบริหารพรรคกรณีได้กระทำการฝ่าฝืน

ต้องระวังโทษจำคุกหรือทั้งจำทั้งปรับ
รวมถึงยังจะต้องถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง
และตัดสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้งอีกด้วย